คุณลุงวัยหกสิบสองปีสูญเสียภรรยาไป
แต่ทีนี้คุณลุงพยายามจะเก็บร่างของภรรยาเอาไว้

หวังว่าสักวันจะมีปฏิหาร
ว่าภรรยาจะฟื้นมานะฮะ
นี่เป็นเรื่องราวความรักของคุณลุงกับคุณป้านะครับ
แต่ทีนี้พระท่านก็เตือนคุณลุงล่ะ
บอกว่าคุณลุงภรรยาตายไปแล้วล่ะ

เราต้องประกอบพิธีชาปนกิจนะครับ

อายุ หกสิบ ปีที่เสียชีวิตจากโรคไต
จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
ถูกบรรจุใส่โลงแก้วครับตั้งไว้ภายในบ้านเล็กที่ สามสิบห้า หมู่
อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ก็มีญาติพี่น้องแวะเวียนกันมาร่วมพิธีศพนะฮะ
จุดทูปเคารพศพเป็นครั้งสุดท้าย
โดยคุณลุงสมศักดิ์พิลึกอายุหกสิบสองปีผู้เป็นสามี
คือคุณลุงเองตั้งใจจะเก็บศพภรรยาเอาไว้นะคุณนะ
เพราะเชื่อว่าภรรยาจะฟื้นกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ
คุณลุงสมศักดิ์เล่าให้ฟังบอกว่าเขากับภรรยาได้ช่วยกันทำมาหากิน
สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันจนมีความมั่นคง
ส่งต่อกิจการค้าข้าวให้กับลูกได้สืบทอดไปแล้ว
มาสูญเสียภรรยาไปจากโรคร้ายนะฮะ
สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคุณลุงเป็นอย่างมาก
ก็เลยคิดว่าจะเก็บร่างของภรรยาเอาไว้ตลอดไปนะครับ
เพราะเชื่อว่าด้วยความรักจะทำให้เกิดปฏิหารขึ้น
ภรรยาจะฟื้นขึ้นมามีชีวิตอยู่ร่วมกันเหมือนเดิมคุณ
ทีนี้ก็เลยลงทุนครับซื้อโลงแก้วในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท
มาใส่ร่างของภรรยาเอาไว้แต่ก็มีพระสงฆ์ที่รู้จักกันนะครับ
บอกว่าศพของคนทั่วไปไม่ควรจะเก็บไว้นาน
ทีนี้คุณลุงบอกก็เลยต้องตัดสินใจใหม่แล้วฮะ
คิดว่าจะเก็บศพภรรยาไว้ที่บ้านหนึ่งร้อยวัน
เมื่อครบกำหนดก็จะทำพิธีชาปนกิจ
ตามคำแนะนำของพระสงฆ์ท่านต่อไปนะครับ
เมื่อแต่ก่อนผมไม่ค่อยจะมีกินครับ
ผมทำมาหากินคู่กันมาก็มีฐานะขึ้นมาอยู่ทุกวันนี้ครับ
ก็จะบรรจุเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้มีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับว่าเราตั้งศพแบบนี้ยังไง ไม่มี
ไม่เห็นมีใครว่ายังไงนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเขานั้นไม่ได้มาคุยกับผมโดยตรงนะครับ

แต่พระท่านบอกว่าเราเป็นแค่บุคคลธรรมดา
ไม่สมควรเก็บไว้ตลอดไปครับ
เดี๋ยวจะทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ขณะที่ลูกสาวของคุณลุงกับคุณป้าผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็คือนางสาวพรทิพย์พิลึกอายุสามสิบเก้าปีบอกว่า
ตั้งใจจะอยู่กับแม่ให้นานที่สุดนะครับ
แต่ก็ไม่อยากให้เกิดการผูกมัดแม่เอาไว้

อาจจะทำให้วิญญาณของแม่ไม่ไปไหนวนเวียนอยู่กับร่างครับ
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจใหม่แล้วฮะ
ให้พ่อเก็บศพของแม่ไว้แค่หนึ่งร้อยวันนะครับ
จากนั้นก็จะจัดพิธีชาปนกิจ

ไปสู่พบภูมิที่มีความสงบนะครับ